โอ้โหงานมารุมมาตุ้มเยอะแยะมากมาย

ก็เลยมีอาการวูบระหว่างร่วมกิจกรรมถ่ายรูปกับเหล่าโอตะ
และการขึ้นโชว์เดี่ยวเป็นแขกรับเชิญให้กับวงมาย

อาการที่เกือบจะเป็นลมในงานจับมือครั้งล่าสุดมันเป็นยังไง

คือเหมือนน่าจะอากาศไม่พอแล้วก็หนูน้ำตาลต่ำความดันต่ำอย่างนี้ค่ะ

ใช่จะเป็นลมก็เลยโดนหามออกมา

แล้วแบบแฟนคลับที่ Two Shot เลนอื่นๆเงี้ย
เขาก็แบบเอ้ยออนแต่เขาก็แบบตึ๊ดๆๆข่าวไปเร็วมากค่ะ ก็เกือบเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่ก็ก็ฟิตแบบเราต้อง
คลับคุณสามาแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายให้กับทุกคน อืมจ้า น่ารักสดใส
อีกสองสาวก็คือน้องจูนแล้วก็น้องจูเน่นั่นเองค่ะ
ต่อกันที่วงใหม่แล้วกันนะคะวงน้ำใจค่ะ
แก๊งนี้เขารวมตัวกันทำผลงานเพลง
ซึ่งก็รู้จักกันผ่านทางการทำงานการกุศล
โครงการที่มีแนวทางร่วมกันทำความดี
โดยการช่วยเหลือสังคมผ่านทางการเล่นดนตรี
เพื่อหาเงินช่วยเหลือคนด้อยโอกาสนั่นเองค่ะ
ใครเจอน้องโครงการนี้ก็ช่วยกันสนับสนุนหน่อยแล้วกันนะคะ
ยังเด็กอยู่เลยแต่รู้จักที่จะทำเพื่อคนอื่น
ทำเพื่อสังคมแล้วนี่ถือว่าน่าเอาเป็นตัวอย่างนะ